ความเคลื่อนไหวของทนายอนัญชัยค่ะ
ซึ่งวันนี้ไปยื่นตรวจสอบสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูลนะคะ
วันนี้ทนายอนัญชัยนำเอกสารที่เป็นข้อมูลหลักฐานกว่า สี่พัน แผ่นค่ะ

เนี่ยค่ะนายอนัญชัยชายเดช
ทนายความผู้รับมอบอำนาจจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะ
สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
แล้วก็ประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ที่เห็นห่อไปเนี่ยสองกล่องใหญ่กว่า สี่พัน แผ่นค่ะ
เอาไปยื่นถึงอธิบดีกรมการปกครอง
พิจารณาเพิกถอนสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ซึ่งในศรีสุวรรณจัญญาเป็นอุปนายกและเลขาธิการสมาคมค่ะ
คืออันนี้สืบเนื่องมาจากกรณีที่นายศรีสุวรรณนะคะ
เคยยื่นตรวจสอบพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
กรณีล่วงล้ำลำน้ำแควร์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ให้ตรวจสอบกรณีฝ่าฝืนจริยธรรม
แต่ต่อมาอัยการสั่งไม่ฟ้องนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ก็เลยฟ้องกลับในศรีสุวรรณเรียกค่าเสียหายสิบล้านบาท
พร้อมเพิกถอนสมาคมด้วยค่ะ
เนื่องจากพบว่าการกระทำของสมาคมมีข้อเรียกร้อง
ที่ควรถูกตรวจสอบหลายกรณีอย่างเช่น
การร้องเรียนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาหรือบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ
การกระทำที่เข้าข่ายแสวงหาหรือเรียกรับผลประโยชน์
ซึ่งขัดต่อประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
การจัดตั้งสมาคมที่ไม่ปรากฏข้อมูลประชุมประจำปี
การปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือแม้แต่การทำบัญชีรายรับรายจ่าย
รวมถึงการร้องเรียนที่ไม่ปรากฏว่าผ่านมติการประชุม
ตามรูปแบบสมาคมค่ะ การที่คุณแสวงหาผลประโยชน์จากการ
ท้าความเนี่ย ขัดต่อความสงบ เรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน ผมก็อยากให้ศรีสุวรรณฟ้องผมเหมือนกันนะ เรื่องนี้ อยากให้ฟ้องจะได้รู้ดำรู้แดงในศาลเลยว่าตกลงสมาคมของคุณมีกี่คน แล้วมีการประชุมประจำปีไหม มีการทำบัญชีงบดุลไหม นะฮะงบดุลต้องส่งทุกปีครับแล้วเงินที่คุณได้มาเนี่ย คุณเข้าสมาคมไหม คุณทำมาหากินอะไร ร้องเรียนที่นู่น
มีข้อมูล เพราะฉะนั้นคุณต้องมีรายได้ คุณต้องมีรายจ่าย คุณทำไหม ฟังทนายอนันต์ชัยแล้วไปดู
ซึ่งปรากฏว่ามีสมาชิกในฐานะกรรมการที่เกี่ยวข้องสามคนด้วยกัน

นายนันทวัฒน์ปรารบกุลนายกสมาคม
นางถิติมาบุญประเสริฐเป็นกรรมการและเหรัญยิกมีสามคน
นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะคนสุดท้ายนางถิติมาเนี่ย
ส่งหนังสือชี้แจงแล้วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมาคมค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่ารู้จักกับนายกสมาคมและอุปนายกสมาคม
เมื่อครั้งที่เรียนสถาบันพระปกเกล้าด้วยกันเมื่อช่วงปี สี่แปด
ตอนนั้นมีการรวมตัวทำกิจกรรมเพื่อสังคมในฐานะชมรม

ว่าถูกนำชื่อไปรวมจดจัดตั้งสมาคมในปี ห้าสอง
ทั้งที่ตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างมากค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยก็คือเราเราเปิดเป็นชมรมกัน

ให้นึกถึงเราบ้างเราทำอะไรอะไรอย่างนี้
ว่าขอโทษหรืออะไรก็ยังดี

ทำให้เราเดือดร้อนไปนอนไม่หลับเลย
เพราะเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
ไม่ใช่อยากเลยค่ะไม่แล้วก็ไม่อยากด้วยค่ะ
ไม่อยากจะมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่เคยเกี่ยวข้องด้วย
แต่มีชื่อในนั้นนะคะก็งงเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องปรึกษา หลายท่านว่า
จะยังไงต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ

ขณะที่คนนี้ค่ะนายศรีสุวรรณจัญญา
วันนี้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเย็นไทยรัฐทีวี

เพราะว่ามั่นใจว่านายทะเบียนให้ความเป็นธรรม
ในการตรวจสอบแล้วก็เชื่อว่าที่ถูกยื่นเพิกถอนครั้งนี้
จะถูกปัดตกในที่สุดค่ะ มันก็อยู่ในกรอบของวัตถุประสงค์ของสมาคม
อยู่แล้วนั้นการที่จะไปยื่นร้องเรียนก็สามารถทำได้แต่ขึ้นอยู่กับทาง นายทะเบียนกรมการปกครองว่าเขาจะพิจารณาอย่าง
ซึ่งผมก็เชื่อว่านายทะเบียนเองก็คงไม่ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะก็จะโยนเรื่องลงถัง ขยะไปก็จบ อย่างไรก็ตามนะคะนายอนันต์ชัยยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมการปกครองพร้อมแจ้งกำหนดให้เวลา สามสิบ วัน
ถ้ายังไม่มีความคืบหน้าใดในการเพิกถอน
ก็เตรียมนำเรื่องยื่นถึงคณะกรรมธิการปปช.
สภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ